คุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าหัวเขียวกันต่อนะคะ
เรายังคงตามประเด็นปมการสังหารเหตุโศกนาฏกรรมที่จ่าจักรเนี่ยตัดสินใจแบบนั้น
ไปกราดยิงผู้บริสุทธิ์ปมเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรล่ะ

ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสนะคะไปพูดคุยนะคะ
กับคนที่ถือว่าเป็นคนสนิทของจ่าจักร
แล้วก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ก่อนหน้านี้
สำนักมีการนำเสนอแหละว่าต้นต่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเรื่องเงินกู้บ้าน
กู้สหกรณ์กู้ธนาคารอะไรต่างแต่ว่าวันนี้เรามีรายละเอียดที่มันลึกมากขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ปฐมบทเกิดจากสลิปเงินเดือนเลย
มีคนซึ่งเป็นคนสนิทของจ่าจักรไปเปิดดูสลิปเงินเดือน
ปรากฏว่าเงินเดือนแต่ละเดือนเนี่ยคือเงินเดือนของจ่าจักรเนี่ยประมาณสองหมื่น
แต่เงินที่ได้รับเพื่อมาใช้จ่ายหนึ่งเดือนเนี่ยประทังชีวิตจริงเหลือเงินสักประมาณหกร้อยกว่าบาท
แสดงว่าหักนู่นนี่นั่น หักเยอะมากแล้วสุดท้ายจ่าจักรเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยเดินหน้าทวงเงินอย่างจริงจังทวงไปทวงมาก็ไม่ได้สักที
ใช่ค่ะและเรื่องราวทั้งหมดนะคะหนึ่งในเงินที่ทวงเนี่ย
ก็คือเงินจากการไปกู้เพื่อที่จะซื้อบ้าน
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะจากก่อนหน้านี้ก็คือเงินไม่พอใช้แหละ
พอเงินไม่พอใช้คนเราก็จะต้องไปหยิบยืมจากจุดต่าง
ทีนี้มันทำให้เป็นลักษณะของเบี้ยหัวแตก
พอเบี้ยหัวแตกจ่าจักรก็อยากจะยืม ธนาคารหนึ่งธนาคาร
ธนาคารกอไก่แล้วกันยืมเพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ย
มาจ่ายหนี้ที่มันเป็นหนี้หนึ่งสองสามสี่รวมเป็นหนี้ก้อนเดียว ใช่
และหลังจากนั้นนะคะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้พัน
ซึ่งถือว่าจะต้องเป็นคนเซ็นรับรองในการกู้เงินนี้

หลังจากผู้พันได้ข้อมูลนั้นว่าจ่าจักรเนี่ย
มีปัญหาเรื่องเงินจะไปทำการกู้เงินที่ธนาคารกไก่
ผู้พันก็เลยนำเสนอว่ามีอีกหนึ่งวิธีนะที่น่าจะแก้ปัญหาได้
ก็คือการมีบ้านเป็นของตัวเองถามว่าการมีบ้านของตัวเอง
จะแก้ปัญหาได้อย่างไรการมีบ้านของตัวเองคือบ้านเนี่ย
ที่ผู้บังคับบัญชาท่านนี้ผู้พันเนี่ยรวมถึงแม่ยายเนี่ยทำธุรกิจอยู่
ตั้งราคาไว้ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทก็เลยเสนอจัดจาก
จากนั้นไปกู้ธนาคารสิเอาวงเงินสองล้าน กู้เกินราคาบ้าน
เกินไปห้าแสนบาทหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอามาจ่ายค่าบ้าน

และหลังจากนั้นก็จะมีเงินส่วนเกินไงห้าแสนบาท

ใช่ค่ะเอาไปใช้จ่ายได้เอาไปใช้หนี้ได้
จากเห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่า
ข้อเสนอนี้มันมีประโยชน์
ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้
โดยผู้ที่ออกตัวเป็นคนดำเนินการให้

โดยมีผู้พันเป็นคนเซ็นรับรอง
จะต้องมีคนเซ็นรับรองเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน
หลังจากนั้นซื้อบ้านได้สำเร็จกู้ได้สำเร็จ

มันเกิดขึ้นมาจริง ค่ะ แม่ยายของผู้พันเก็บส่วนต่างนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
ในฐานะผู้ดำเนินการกลางปีที่แล้ว กลางปีที่แล้วหลังจากดำเนินการเสร็จเรียบร้อย กลางปีที่แล้ว
เกิดการทวงถามเรื่อยมานะคะและในช่วงที่ถึงทวงถามอาจได้คืนมาละสี่แสนบาท
แต่มันเหลือนะมันเหลือหนึ่งแสนบาท เออหนึ่งแสนบาทไปไหนนะคะ เออหนึ่งแสนบาทไปไหน
เกิดการทวงถามเรื่อยมาหลายครั้งแม่ยายเนี่ยนะคะให้เหตุผลกับจ่าจักรว่า
ให้นายพิทยาไปแล้วคือตอนนี้เรายังไม่แน่ใจนะว่านายพิทยาเนี่ยมีหน้าที่อะไร
แต่ถือว่าเป็นคนสนิท พิทยาเนี่ยมาเป็นคนสนิทของแม่ยายของผู้พัน
คือถ้าเกิดว่าตามรายงานข่าวพิทยาคืออดีตทหารพรานที่ถูกให้ออกจากราชการ
เนื่องจากว่าไปมีคดีช่อโกงแล้วกลายมาเป็นคนสนิทของแม่ยายของผู้พัน
ทีนี้แหละแม่ยายซัดทอดไปว่าหนึ่งแสนบาทอยู่ที่พิทยา
จ่าจักรก็เลยไปทวงจากพิทยาพิทยาทยอยให้ทีละห้าร้อยทีละพันจนกระทั่งครบหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้มีส่วนต่างอยู่ที่พิทยาอีกเก้าหมื่น
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้นับไปนับมานะคะสุดท้ายแล้วตอนนี้ปมสุดท้ายแล้วมันเหลืออยู่ เก้าหมื่น บาท
และเก้าหมื่นบาทนี่แหละมันเป็นปัญหาเพราะว่าไปทวงถามพิทยาทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้
พิทยากลับซัดทอดย้อนกลับไปบอกไม่ได้อยู่กับผมอยู่กับแม่ยาย
และข้อมูลมันกลับไปกลับมาแบบนี้ทำให้จ่าจักรเริ่มแล้วเริ่มมีความสับสนว่าสรุปสุดท้ายแล้วเงิน เก้าหมื่น บาทของผมอยู่ที่ไหน
ก็เลยการเกิดการนัดคุยนัดเจรจาขึ้นในวันเกิดเหตุ ใช่ค่ะ ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่ ในช่วงเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีนึง
ทีนี้ปมที่น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยตามแหล่งข่าวที่ได้มีโอกาสบอกเล่าให้เราฟังนะคะ
เขาบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จ่าจักรโกรธมาก ก่อนวันเกิดเหตุสามวันเนี่ย
จ่าจักรได้มีโอกาสไปคุยกับผู้พันซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาที่ห้องทำงาน
แล้วปรากฏว่าวันนั้นทะเลาะกันแรงมากขึ้นมึงขึ้นกูแล้วถึงขั้นว่าอันนี้ตามแหล่งข่าวบอกมานะคะ
ถึงขั้นว่ามีทหารเป็นทหารเกณฑ์ได้ยินบอกว่าผู้พันเนี่ยพูดกับจ่าจักรว่าโทษนะคะมึงเป็นใครกูเป็นใครคนอย่างมึงจะมาทำอะไรกูได้
กระจอกยศแค่นี้ประมาณนี้นะ เออค่ะและถามว่าทำไมถึงจะต้องไปพบผู้พันและต้องบีบคั้นผู้พันแบบนั้นก็เพราะว่าจ่าจักรอยากจะให้ผู้พันเป็นตัวกลางไง ในการทวงเงินคืนกลับคืนมา เก้าหมื่น บาท ค่ะ
เนี่ยเพราะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับแม่ยายของผู้พันเนี่ยนะคะอยากให้ผู้พันเป็นตัวกลางหน่อยจะได้เงิน เก้าหมื่น กลับมาแต่สรุปสุดท้ายพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ทะเลาะกันในห้องทำงานอย่างที่คุณรสรินได้พูดไปเนี่ยนะคะข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะเราได้มาจากคนใกล้ชิดจ่าจักรและอีกหนึ่งข้อมูลก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านบ้านที่เป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยนะคะของทั้งผู้พันเองแล้วก็แม่ยายของผู้พันเองมันเกิดขึ้นจริงไหมมันเป็นธุรกิจ
ลักษณะแบบไหน ชื่อคุณแต๋วและคุณแต๋วนี่ก็เป็นคนปล่อยเงินกู้แถวนั้นด้วยนะคะ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ฟังเสียงคุณแต๋วค่ะ
เห็นมีเนินที่ผมคลืนมาจะต้องถึงเนาะแต่มันไม่ถึงมันก็จะเป็นต้นปัญหาที่ทำให้เราไม่ไปยิ่ง
นี่แหละค่ะคุณแต๋วซึ่งเป็นคนในพื้นที่ยืนยันว่ามันมีแบบนี้ขึ้นจริง
ซึ่งไปกู้เงินแล้วมันจะมีเงินทอนมันจะมีส่วนต่างคุณแต๋วบอกจริง คือคนใกล้ชิดจ่าจักรเนี่ยซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่จ่าจักรไปปรึกษาด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าไอ้ลักษณะการที่ผู้พันแล้วก็แม่ยายผู้พันเนี่ยให้ทหารไปกู้แล้วกินเงินค่ะ
ทอนส่วนต่างเนี่ย หกรายจากจากเป็นรายที่เจ็ดนะ เมื่อวานนี้ฉันได้มีโอกาสเห็นรายชื่อของทหารที่ที่ถูกกระทำแบบนี้ด้วยแต่ ทุกคนเนี่ยได้รับเงินทอนครบแล้ว ค่ะ เคยเกิดขึ้นแล้ว อ่า
ยกเว้นจ่าจักร ค่ะอ่าแล้วก็เป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะ ย้ำว่าเป็นข้อมูลที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่จ่าจักรไว้ใจ แล้วก็ไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเงิน แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ทีนี้ข้อมูลเราก็นำเสนอพยายามจะนำเสนอทั้งสองฝ่ายนะคะ นั่นเป็นข้อมูลจากทางคนใกล้ชิดของจ่า
มิตรจันทร์เป็นสามีของนางอนงมิตรจันทร์ผู้เสียชีวิตก็คือแม่ยายแม่ยายของผู้พันเนี่ยนะคะ เล่าให้ฟังแบบนี้ประเด็นบอกว่า
ดิน แล้วก็ยืนยันด้วยเมื่อสักครู่นี้เราเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินส่วนต่าง สี่แสน ห้าแสน บาทเอาไปถามพ่อตาพ่อตาบอกว่า
ยืนยันว่าเงินทอนส่วนต่างจำนวน สี่ถึงห้า แสนบาท
คืนคู่กรณีไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงห้าหมื่นบาท
คือข้อมูลฝั่งนู้นบอกว่าเหลือเก้าหมื่นแต่ข้อมูลฝั่งนี้บอกเหลือห้าหมื่น
และห้าหมื่นนี้ให้คืนไปกับนายหน้าซึ่งก็คือนายพิทยาไปแล้ว
ฝั่งนี้บอกแบบนี้นะเนื่องจากผู้ก่อเหตุรู้จักกัน
ก็ให้ไปทวงเงินกันเอาเองบอกแบบนี้
ส่วนตัวคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะคิดว่านางอนงซึ่งก็คือแม่ยายโกงเงิน
นี่คือข้อมูลฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียนะคะเอาฟังเสียงพ่อตาหน่อยค่ะ นางอนงพูด บอกบอกให้ บอกนายหน้ากับ ผู้ก่อเหตุว่าคุณไปคุยกันเองเพราะว่าฉันได้จ่ายหมดแล้วค่า ค่านายหน้าก็จ่ายให้แล้วค่าคืนคืนกับลูกค้า คนยิงอะคนซื้อน่ะ ก็คืนหมดแล้วแต่ทำไม
พ่อตาให้ข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะคะบอกว่าอีกหนึ่งสาเหตุ

เพราะว่าวันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยไงไม่ได้เข้าไปร่วมวงสนทนา
วงเคลียร์ต่างเนี่ยนะคะบอกว่าน่าจะเป็นข้อพิพาท
ระหว่างพันเอกอนันทโรธลูกเขยกับ จ่าจักร
เพราะว่าได้มีการร่วมกับนายพิทยาเอารถยนต์ที่พันเอกอนันทโรธ
มีชื่อเป็นผู้ค้ำประกันไปจำนำในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และทีนี้มันมีปัญหาเรื่องเงินกันจำนำแต่ไม่เอาไปจ่าย
พันเอกอนันทรศก็เลยบอกว่าไปถ่ายคืนมาเพราะถ้าไม่ถ่ายคืนมา
ฉันจะเป็นผู้เดือดร้อนเพราะฉันเป็นผู้ค้ำประกัน

ผู้ก่อเหตุคือรวมหัวกันเลยแหละในกลุ่มนี้

รวมผู้ก่อเหตุรวมหัวใครฮะ กับไอ้คนยิงเนี่ยกับในหน้าเนี่ยเพราะเป็นรถของในหน้า
เพราะคนตายเนี่ยจัดไฟแนนซ์ให้ ในหน้าเป็นคนผ่อน
เป็นจัดไฟแนนซ์ให้โดยผู้พันเนี่ยเป็นผู้ค้ำให้
ก็รีบมาคุยผู้พันบอกผมเป็นผู้ค้ำนะผมจะลำบากนะ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยจ่าจักรแกตั้งใจที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหาช่อกงกับ แม่ยายของผู้พันก็เลยไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่ง
ซึ่งจบนิติศาสตร์รามาแต่เพื่อนบอกว่าในสัญญาเงินกู้เนี่ย
คุณไปกู้กับธนาคารซึ่งธนาคารเนี่ยก็ร่วมกับกองทัพบก
เป็นสวัสดิการของกองทัพบกเนี่ยนะคะสัญญาเงินกู้ระบุว่าคุณเป็นหนี้สองล้าน
มันไปทำอะไรเขาไม่ได้ก็มันถูกต้อง ตามกฎของธนาคารแล้ว
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยหาทางออกไม่ได้สุดท้ายเนี่ยพอไม่ยอมคืน
ก็เลยกลายเป็นก่อเหตุแบบนี้ค่ะแล้วเดิมทีเดียวเนี่ยอันนี้เนี่ย
เพื่อนที่ได้มีโอกาสพูดคุย กับจ่าจักรตอนที่จ่าจักรเนี่ยก่อเหตุแล้วนะ
ก่อเหตุกรัดยิงแล้วจำได้ใช่ไหมคะว่าเขามีการอัพเฟซบุ๊คเป็นระยะ
คือเดิมทีเดียวจ่าจักรตั้งใจว่าจะก่อเหตุณบ้านจุดเกิดเหตุ
แล้วหลบหนีไปหาคุณแม่ที่ชายภูมิไปกราบเท้าคุณแม่
แล้วตั้งใจว่าจะยิงตัวเองตาย

ก็เลยหนีไปที่ห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน